ป่วยจิตและกินยามาหลายปีแล้วแต่ก็ยังฆ่าคนตายนะคะ
เป็นเคสที่ฉะเชิงเซาค่ะคือหลานชายกับอาสะพ้ายอะ
เหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานฝั่งอาก็ชอบดุด่าสั่งสอนหลานตามภาษา
หลานก็มีความเครียดสะสมป่วยจิตเวทด้วยล่าสุดคว้าจอบมาฟาดเข้าที่หัว
ฟาดเข้าที่หน้าอาเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะบ้านพักในตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาว
จังหวัดฉะเชิงเซา ผู้ตายชื่อพัชรีอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เนี่ยค่ะนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านสภาพคือถูกของแข็งแบบมีคม
ทำร้ายเข้าที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้านะคะ พี่สาวสามีของคนตายเล่าบอกว่า
คนก่อเหตุคือหลานชายนั่นแหละหลานชายเนี่ยป่วยจิตเวท
กินยารักษามาหลายปีแล้ว ก่อนเกิดเหตุผู้ตายอะ
เห็นว่าข้าวของในบ้านหายไปก็เลยโทษหลานชายคนนี้บอกเองขโมยของอีกแล้วใช่ไหม
ขโมยของในบ้านไปใช่ไหมหลานชายก็สวนกลับมาบอกไม่ได้ขโมย
เถียงกันเสียงดังสักพักมันเริ่มเถียงกันรุนแรงขึ้นตัวเธอเนี่ยเข้าไปห้าม
แล้วหลานชายก็เดินออกจากบ้านไปก็นึกว่าจบตรงนั้นแล้ว ครับ
ปรากฏหลานชายเดินกลับมาถือจอบมาด้วยแล้วพอเจอหน้าผู้ตายปุ๊บ
ก็เงื้อมือฟาดกระหน่ำตีเข้าไปเลยอะค่ะ ตอนนี้หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธนะคะ ป้าก็นั่งอยู่แล้วก็ห้ามเขา
ไม่ให้เถียงกันแล้วก็ไล่ไล่น้องตะไคร้เนี่ยเข้าบ้านเข้าบ้านนะ แล้วก็ไม่เข้าแล้วตรงนู้นก็มาตีเอาตีเอาเนี่ยแหละคุณเอ้ย ทะเลาะกันเรื่องของหายนะไอ้ไอ้นี่ก็ ด่าว่าไอ้นั่นมาเอาของไปของแกหายหมด ตำรวจก็กระจายกำลังออกติดตามนะคะ
ไปเจอจอบที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
แล้วก็ไปตามจับตัว คนก่อเหตุได้นี่คือจอบที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ครับ ไปจับได้ตอนที่กำลังหลบหนีอยู่ริมทาง
เส้นทางอ่าวช้างไล่นะคะสอบสวนเบื้องต้น
คนก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกสั้นว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะ

คนตายเนี่ยห่างจากบ้านที่เกิดเหตุสิบเจ็ดเมตรเองคือใกล้กันมากนะคะ
และบ้านคนก่อเหตุก็ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่สิบสามเมตรคือระแวกบ้าน
เดียวกันตามแผนที่ที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอนี้เลยค่ะ
คืออย่างที่บอกเขาเป็นเครือยาศกันบ้านก็เลยแบบเดินไปมาหาได้กันถึง
สามีคนตายเนี่ยเป็นน้องชายของแม่คนก่อเหตุเขาก็เลยเป็นมีศักดิ์เป็นอาหลานกันนะคะครับ
หน้าบ้านจุดที่ผู้ตายเสียชีวิตเนี่ยญาติญาติก็ล้างเลือดออกแล้วก็เอาทรายมากลบแล้ว
คุยกับอาของคนก่อเหตุแล้วก็เป็นพี่ชายสามีคนตายบอกว่า
หลานชายที่ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วเจอกันทีไรเดี๋ยวก็เถียงกันเดี๋ยวก็ด่ากันตลอด
เพราะว่าคนก่อเหตุชอบไปลักเล็กขโมยของที่บ้านเป็นประจำส่วนคนตายเวลาดื่มเนี่ยก็จะชอบพูดไปเรื่อยเหมือนกันอะ เชิงสั่งสอนนะคะอืม
คนก่อเหตุเองนี่ป่วยจิตเวชมาก็หลายปีกินยาฉีดยารักษาอยู่ทุกเดือนคือที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นว่าหลานจะไปคลั่งอารวาสทำร้ายใคร
จะมีก็แค่เถียงกันกับคนตายเท่านั้นแหละ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นความเครียดสะสมหรือเปล่า
แต่คือที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้เคยมีกระทบกระทั่งหนักถึงขั้น ไม่ไม่หนักไม่หนักพอพอด่า
อะไรก็ทอกันไอ้คนหลานก็เดินหนีไป

ตอนนี้ก็ ยังไง
ก็ไม่รู้นะมันเหลือเหลือทนนะท่า อืมครับ

เลยเกิดอารมณ์ขึ้น
เบื้องต้นทางญาติญาติก็นำร่างผู้เสียชีวิตกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอ่าวช้างไล่นะคะ
ลูกทั้งสี่คนทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ลูกสาวคนโตบอกเสียใจมากทำไมต้องทำกับแม่เธอขนาดนี้
อยากจะเจอหน้าอยากจะถามคนก่อเหตุว่าฆ่าแม่เธอทำไม
แม่เธอไปทำอะไรให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตลอดระยะเวลาเนี่ยเวลามาขอเงินแม่ขออะไรแม่แม่เธอให้ตลอด

แล้วนี่เหรอคือสิ่งตอบแทน
บอกถ้าเป็นไปได้ช่วยให้คนก่อเหตุติดคุกไปตลอดชีวิตเลยได้ไหม
ไม่ต้องออกมาอีกปล่อยออกมาก็เป็นอันตรายกับคนอื่นเขา
เรื่องต้นทางคดีตำรวจสภแปลงยาวบอกว่า
ต้องรอเอกสารยืนยันก่อนนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยป่วยจิตเวชจริงหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปแล้ว
แล้วพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ